หลายคนกำลังนั่งรอเลยว่าจะเช็คดวงตัวเองยังไง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีลูกมดนะคะคอยบอกอยู่เรื่อยว่าดวงโดยทั่วไปของคนอื่นจะเป็นอย่างไร
แต่เมื่อกี้เราพูดถึงดาวสี่ดวงที่เราพูดถึงมีดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ ราหู ดาวราหู
ในหนึ่งปี บางคนก็บอกว่าดาวยกดาวย้ายเดี๋ยวก็ต้องไปไหว้นู่นไหว้นี่ดาวเปลี่ยนอย่างงู้นอย่างนี้
ที่จริงแล้วเมื่อดาวสี่ดวงนี้มีการย้ายในหนึ่งปีมันกำลังจะบอกอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยฮะ
คืออย่างนี้นะเราอยู่บนโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวหรือโลกไม่ได้อยู่ดวงเดียว
นอกจากโลกแล้วมันยังมี พระอาทิตย์ และดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ดาวทุกดวงล้วนโคจรรอบพระอาทิตย์ ตามความใกล้ไกล

ถัดมาคือดาวศุกร์

เพราะฉะนั้นดาวอะไรก็ตามทีที่มันโคจรไกลจากดวงอาทิตย์มาก
เส้นรอบวงย่อมไกลมากย่อมช้า
มันจะเห็นได้ว่าโลกของเราเนี่ยโคจรรอบพระอาทิตย์วันละหนึ่งองศา
ครบหนึ่งปีเนี่ยมันก็ครบรอบ
แต่ดาวอังคารโคจรไกลกว่าโลกหนึ่งปีของเขาเนี่ยมันจะมีมากกว่าสามร้อยหกสิบวัน
เพราะแค่พื้นที่สามสิบองศาที่ดาวอังคารโคจรผ่านในสเปซสามสิบองศาใช้เวลาสี่สิบห้าวัน
โลกโคจรผ่านในสเปซสามสิบองศาใช้เวลาสามสิบวันวันละองศา
ดาวพระหัสดีใช้เวลาในการโคจรผ่านสามสิบองศาใช้เวลาหนึ่งปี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

แสดงว่าคราวนี้เอาเริ่มจากดาวแรกก่อนคือดาวมริตยู
ดาวมริตยูโคจรอยู่ในพื้นที่สามสิบองศาเนี่ยใช้เวลาเจ็ดปี

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระอาทิตย์ศูนย์กลางจักรวาล
พระพุทธพระศุกร์โลกของเราพระอังคารพระหัสบดีพระเสายูเรนัส
เนี่ยไกลไกลกว่าดาวดวงอื่น
เมื่อมันไกลในพื้นที่ที่มันจะโคจรผ่านหนึ่งราศีใช้เวลาเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นสิบสองราศีก็เอาเจ็ดไปคูณสิบสอง

เมื่อเอาพศสองพันห้าร้อยหกสิบลบแปดสิบสี่ปี
มันก็ราวพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่า
นั่นคือสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

ใช่และย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งของมันก็คือ
เรามีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่ากลัวในบันทึกของภูมิโหนว่า
เกิดโรคระบาดที่เป็นที่มาของคำว่า
แรงวัดสะเกดเปรตวัสสุทัศน์
คือมีซากศพตายเกลื่อนเมืองมากมาย

สั่นขวัญแขวนของคนในกรุงรัตนโกสินทร์ในคราวนั้น
พอคราวที่เกิดเหตุการณ์
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถึงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย

มันเกิดเรื่องหลายเรื่องน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ
ที่จำได้ไหมน้ำท่วมในปีแปดห้าเอ่อ
พระบรมรูปทรงม้าเอาเรือพายได้มันมีภาพแล้วก็เคยเห็น
ซึ่งตรงกับที่ดาวมริตยูก็โคจรมาลักษณะอย่างนี้ ใช่
ปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ดาวมริตยูมาอย่างนี้
น้ำก็ท่วมภาคใต้ใช่

ดาวมุตยูโคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย
ราศีเมษเปรียบประดุษราศีของดวงโลกหรือดวงประเทศ

แม่หมอแหม่มเขาไปค้นพบในแผ่นดวงใน ปีละมิดเมืองกีเซ่ประเทศ

ก็ค้นพบว่า ดวงดวงโลกที่แรกกำเนิดเนี่ยอยู่ราศีเมษ

ผมคิดว่าจากนี้เป็นต้นไประเบียบโลกจะถูกจัดใหม่

แต่ไม่ใช่สงครามทำลายล้างทางอาวุธ
แต่จะเป็นสงครามทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ระหว่างประเทศที่รุนแรง

แสดงว่ามรุตยูครั้งนี้ส่งผลอีกเจ็ดปี
ถูกต้องมันเป็นยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง
แล้วคนที่จะต้องเจอกับ

คนที่ดาวมริตยูการย้ายของดาวมริตยูครั้งนี้
ส่งผลให้กับคนราศีอะไร
เดี๋ยวนะมันส่งผลต่อคนทุกราศี

นั่งคิดนั่งคิดว่าเออมันจะเป็นยังไง

เจ้าคุณทงชัยหรือพระพรหมังคลาจารย์เนี่ย
ท่านเรียกไปพบแล้วก็ถามถึงเรื่องนี้เลย

ดาวมุตยูโคจรเข้าสู่ราศีเมษ
ให้คุณไปหาสถิติในอดีต

ผมก็เอาสถิติในรายละเอียดว่ามีเหตุการณ์ในวันเดือนปีในรอบระยะเวลา
ปีและย้อนหลังไปมาให้ท่าน
ท่านดูเสร็จท่านบรรยัติคำออกมาสี่คำ

ไม่เปลี่ยนตัวเองไม่เปลี่ยนรูปแบบคนนั้นตาย
ก็คือเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ในโลกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยของเก่าจะตายไป อืม
แปลว่าต้องมีไอเดียที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำเดิม
คนทุกคนจะต้องเป็นอิสระต่อสิ่งต่างที่ถูกจำกัด
เช่นเดิมทีเดียวเราทำงานบริษัทเริ่มจะมีคนลาออกไปรับจ๊อปพิเศษทำเอง
คนกำลังจะมีอาชีพอิสระมากขึ้น
จะมีอาชีพคือคงจะบอกบางทีเราถ้าสมมุติอะไรง่าย

คืออย่างนี้นะเจ้าคุณทงชัยคือพระอาจารย์ที่สะท้อนความคิด
มาในการอธิบายในความเป็นไปว่ามนุษย์กำลังจะต้องเปลี่ยนแปลง

เพราะฉะนั้นคนทั้งหมดทั่วโลกจะต้องเจอสี่อย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้

เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าในสี่ข้อนี้จะเป็นผลดีกับชีวิต

แล้วดาวมฤตยูนี้จะอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเกิดน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพ
เพราะฉะนั้นการน้ำท่วมภาคใต้ครั้งเกี่ยวกับดาวมฤตยูป่ะฮะ
ในภาพที่เป็นมหาภาคคือภาพใหญ่เนี่ย
มุตยูโคจรทัพชะตาเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ มันแปลว่าทั้งเมือง
มันแปลว่ามันต้องเกิดอะไรเกิดขึ้นทั้งเมืองในการเปลี่ยนแปลง
เรามองแค่น้ำท่วมอย่างเดียวไม่ได้
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือเชนเนี่ยเปลี่ยนแล้วคือเราผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน
ปรากฏการณ์ของการเกิดภัยทางธรรมชาติอาจจะเป็นอีกหนึ่งนิมิตที่เป็นเรื่องร้าย
อันเกิดจาก เรียกร้องให้มนุษย์กลับมารักสามัคคี
เราจะได้เห็นต่างนาว่าเมื่อเกิดเหตุเพศภัยเราจะไม่ถามแล้วว่าเขาเป็นใคร

ผมมองแบบนี้ มากกว่า ครับ เหมือนภาพที่เราเห็น ทุกคนที่หลั่งไหลไปช่วยภาคใต้ที่ผ่านมา
คนในภาคใต้เองที่ไม่เดือดร้อนพระคุณเจ้าท่านก็ช่วยคน

ทุกชาติทุกศาสนาไม่มีถามแล้วว่าอะไรยังไง

แล้วมันจะส่งผลอะไรกับใครยังไงบ้าง
เกิดภัยพิบัติปลีกย่อยแตกแยกออกไป

หรืออาจจะเกิดเหตุเพศภัยหลายประการ
แต่ผมเป็นโหนผมไม่อยากที่จะ
ขู่ไข้ พูดให้ตกใจกลัวแต่อะไรก็ตามทีพูดแล้วพอที่จะ ชี้นำ
ระวังไม่ประมาทได้จะพูดเช่น
จากนี้สิ่งที่น่ากลัวมันจะเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษาพฤษภา
ก็คือดาวเสาเนี่ยจะพักองศา อยู่ในราศีพิจิก
แล้วมันมีประโยคนึงเสาพักร้ายไว้สี่ราศี
เมษพฤศพมีนธนูพักว่าร้ายนักจะเกิด วายชีวี
ธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน

ดาวเสาจะยกปุ๊บเข้าราศีธนูจากพิจิกธนูนะสั้น

ต้องระวัง แผ่นดินแยกแผ่นดินไหวตึกถล่มตึกซุด
นี่คือเรื่องที่ต้องฝ่ายกองอาคารสถานที่แผ่นดินธรณีวิทยา
ต้องเข้มงวดกวดขันตรวจสอบแล้วเรื่องที่สำคัญคือน้ำท่วมเนี่ย

มันเกิดจากการที่มีการสร้าง อาคารสถานที่ทับลำลาง

สองมันเกิดจากการสร้างถนนลัดเมือง

ถูกต้องเป็นจังหวะดีที่ได้แก้ไข
และเป็นจังหวะดีที่เราได้มีความรักสามัคคีที่เป็นห่วงกัน

แล้วอย่างพวกเราเราล่ะฮะชาวสิบสองราศีทั้งหลายหรือท่านผู้ชมล่ะ
ดาวมริตยูส่งผลอะไรกับมนุษย์อย่างเราบ้าง
นับตั้งแต่สิงหาคมวันที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไป
ราหูโคจรเป็นจุรจักรคนจะคึกคักมีกำลัง

สิงหากัญญาเนี่ยเป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงที่เห็น
แสงสว่างที่ปลายอุโมง

เขาถูกกระแสน้ำพัดหายไปถึงห้าชั่วโมง